ครับผม คุยกับพี่บอสเลยใช่ไหมครับ
เออขอคุยแล้วแม่เขาอยู่ไหม แม่แม่

คุยว่าไงคุยว่าไงบ้าง อืม ก็เป็นไงบ้าง เอาพี่บอลเหรอพี่บอลสวัสดีโอ้ยสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดี
ครับ กำลังเหือ สวัสดีสวัสดีพี่สวัสดีสวัสดีโอ้โหกำลังเกลือเลยเหือร้อนว่าไงพี่ว่าไงพี่ว่าว่าไงพี่บอล ค่ะค่ะคุณแม่ครับผม พอดีมี
พอดีหนูมาสอบถามพี่บอลน่ะแม่

หนูจะมาถามว่าหลังจากได้คุยกับพี่บอลแล้วเป็นไงบ้างคะแม่

ค่ะ น่ารักมากค่ะได้ได้สอนอะไรได้หลายอย่างให้ให้กับน้องบอสนะคะ ตอนดีดีดีค่ะ ค่ะ แม่สงส

เนี่ยรู้จักคนอื่นนะคะไม่ได้รู้จัก ใครนะคะ อืม ค่ะบอ
บอสว่าไงบ้างแม่เผื่อได้บอสอยู่ไหมแม่เผื่อคุยกับแม่
อยู่ค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ ค่ะ

พี่บอลเรียกบอส ไปแล้วเขาร้องเพลงกัน มาพี่บอลเรียกผมกำลังเขลอเลยสวัสดีพี่บอลอะสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับพี่บอล สวัสดีครับ สวัส
สวัสดีค่ะน้องบอส

อันนี้พี่นักข่าว สวัสดีพี่นักข่าวด้วยบอส
สวัสดีค่ะอะน้องบอสได้คุยกับพี่บอลไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีดีครับ

ไม่ครับ
ตอนนั้นไปโกรธอะไรพี่บอลล่ะคะหรือว่าเราแบบเกรียน ไม่ได้โกรธผมไม่ได้เกลียดครับ
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่า มันเป็นไลฟ์สด
จริงครับเพราะผมไม่ได้ผมเล่นคนเล่นเฟซไม่เป็นด้วยครับ อ๋อ

รุ่นจะเป็นพ่อหนูได้เลยนะ ครับ
ก็ ผมคิดว่ามันเป็นเหมือนพวกแบบว่าเหมือนเหมือนแบบเว็บพวกเสียโป้อะไรพวกนี้ที่เขาแบบเอาของเก่ามาลงอะไรพวกเนี้ยครับ ไม่ไม่
ไม่จะบอกว่าเว็บเสียโป้ไม่ได้แต่ว่าคือ คือมันมีชื่อ

ถ้าเว็บถ้าเป็นเว็บปลอมหรือว่าเว็บหลอกเนี่ย
แล้วก็พิมพ์โทษนะไอ้ธรรมดาถูกไหม
แต่เนี่ยคือมันคือไอ้

เออ คือพี่จะบอกว่าเราต้องเอาเอาเอาเอาในสิ่งที่ที่เราพิมพ์อะ
เราคิดเราไม่ใช่ ไม่งั้นเราจะมีชื่อพี่ได้ยังไง

ถ้าเป็นถ้าเป็นเพจปลอมเราก็ด่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยธรรมดา
แต่นี่คือไอ้ควยสัตว์บอลถูกไหม

เออ นั่นน่ะเราเราจะ คือคือคือ
เอาเอาเอาสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันมันสอดคล้องน้อง
เออ คือน้องจะไปคิดแบบเหมือนเสี่ยโป้

ก็อีกมันก็ต้องต้องเกิดปัญหาอีกนะกับเสี่ยโป้อะพี่บอกให้

อย่างนี้ถ้าคนคิดว่าเป็นเพจปลอมก็มาด่าไอสัตว์บอลทุกคนอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกไหมอย่างเงี้ยอย่าคือมันมันมันมันมันมันการตอบของน้องมันไม่ใช่

ต่อไปก็ไม่ทำอีกแล้วเนาะใจเย็นๆ

แล้วทีนี้เออไม่ทำที่ไม่ว่า คือสิ่งที่พี่กำลังคุยแล้วจะต่อ
ต่อเนื่องด้วย พี่จะให้เราเลิกยาด้วย

เพราะตอนนี้พี่บอกพี่จะให้เราเลิกยาเพราะไม่อย่างนั้น
พี่ติดต่อกับทางบำบัดแล้ว แล้วก็ทางตำรวจปปส.
พี่จะให้เราเลิกยา เรายังไม่เลิกยา

ตอนนี้คือเราเป็นเรื่องใหญ่มากนะพี่บอกให้

เออมันจะต้องออกคงออกข่าวแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่นะพี่บอกให้นะนี่นะ

พอดีมันเป็นข่าวพี่เลยมาสอบถามอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะพี่บอลเขา เขาหวังดีกับหนูแหละ อืม
อยากให้แบบกลับตัวกลับใจอะไรอย่างนี้หลายอย่าง
เพราะว่าเราไปอารวาสแม่เราอย่างเงี้ยเราไปอารวาสเรื่องอะไรเงี้ย
มันมันมันไม่ควรมันไม่ควร

เลิกได้ไหมเนี่ยเลิกได้ไหมเอาพูดมาเลยเลิกได้ไหม
ขอโทษพี่บอลอีกทีนึงอะพี่จะเป็นพยาน ให้หน่อยขอโทษครับ อืมอืมอืม อะก็จะเป็นคนดีเนาะ ขอโทษครับ อ๋อค่ะอะ ขอบอะขอบคุณน้องบอลมาก
ขอหยุดเออ หยุด เถอะ ครับ อะ มันไปไหนอะ คุยกัน อะ เออ เชื่อดิ เออ เพราะ

นะขอร้องเลยขอร้องนะสงสารแม่เถอะเออนะ
เชื่อดิเรามีลูกแล้วอะเออ โอเคนะ โอเคโอเคโอเคค่ะอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ครับผม
นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ น่าสงสารสวัสดีค่ะ มากวนถึงที่เลย สวัสดีครับ
นะคะ ค่ะเอาเรื่องสบายใจก่อนเนาะ จากการไลฟ์ ไม่เป็นไรครับ อืม
เป็นไงพี่บอลไลฟ์แบบทุกวันเลยตอนนี้ คือก็ผมนั่งแบบนี้
ไลฟ์มา สร้างแจกรอยยิ้มมาเป็นเพื่อนคนนอนดึกห้าทุ่มถึงตีหนึ่งมา
จะร่วมเดือนแล้วครับนะฮะมันก็มันมีทั้งสนุก สนุกเครียด
โมโหเกรียนดราม่าเยอะแยะไปหมด

ดีดีมันรู้สึกว่าเฮ้ยเออ

แล้วก็ล่าสุดเกี่ยวกับที่แบบว่า
พี่น้องในวงการตลกลูกทงลูกทุ่งอะไรแบบ
ช่วยโอนเงินมาต้องเยอะมากเลยยังไงบ้างคะ
คือต้องขอบคุณนะขอบคุณทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจ้าคุณท็อฟฟี่หรือว่าจะเป็น โอ้โหเยอะมากนะครับ
ที่ที่เห็นว่าเราทำจริง อันดับแรกเลยเออขอบคุณนะลุงเป็ดเชิญยิ้มป่าโน้ต นะฮะพี่โอบะอ่าแล้วก็ ท้องหล่อหล่อเลย
ขอบคุณเอ่อข้าวสารซาวทูบาเทอร์ที่

และยิ่งคือ คือก่อนแล้วเนี้ย
คือพี่เป็ดบอกว่า ดีลูก ดูอยู่นะ
ดูอยู่ ดูอยู่มาหลายวันแล้ว
ทีเนี้ยเขาบอกว่าพี่น้องเพื่อนร่วมอาชีพเราตลกเรา

เดี๋ยวพอทำไปมันจะเกินหน้าเกินตา
เออเพราะว่าเราเราทำอย่างนี้มา

โอเคงั้นลุงร่วมด้วยหมื่นนึงผมก็ผมทำผมก็เลยโทรหาพี่โอบะ
พี่โอบะเอาโอเคเอาเลยห้าพันป่าโน้ตเห็นป่าโน้ตมาอีกห้าพัน
พี่วันพี่วันอยู่บำรุงคือ พี่โก้ท่าทรายคือใครต่อใคร
พี่น้องพอเห็นแล้วทำจริงแจกพี่น้องช่วยตลก
เขาก็ยิ่งมาจนแม่ผัดไทยอย่างเงี้ย แม่ผัดไทยบอลลูกเอ้า
แม่เอาด้วยลูกเออพี่ฮายอภพรพอเห็น มาอีก มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
มันรู้สึกว่าคือเราไม่ต้องไปเอ่ยปากไปขอใคร เราไม่ได้ไป
พอเราเขาเห็นว่าเราทำจริงๆเขาอาจจะดูเรามาหลายวันแล้ว
ผมว่าเขาดูเรามาหลายวันว่าเราทำจริงเรานั่งจริง ๆ แล้วเงินทุกบาททุกตังค์
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เก็บใส่กระเป๋าสักบาท นี่ขนาดเชื่อไหมว่าผมยัง
ผมซื้อบ้านใหม่ผมยังไม่กล้าลงเลย กลัวเลยป่ะผมกลัวดราม่า
จริง ๆ ผมซื้อบ้านก่อนที่ เออ กลัวกลัวจริง ๆ ก่อนที่จะมีเรื่องราว ใดๆอืม
เดี๋ยวครับเนี่ยมึงเดี๋ยวก็มึงเอาเงินไปนู่นนี่นั่น ผมกลับว่า
เดี๋ยวพอเนี่ย หมดหมดไม่เกินอาทิตย์เนี้ยไม่เกินอาทิตย์เนี้ย
ผมจะต้องหยุดละ เพื่อเพื่อเพราะว่าผมเนี่ยคือตาเตอผมบวมแล้วก็คือ
แบบ เออมันมันเริ่มแบบ มีเอฟเฟกต์กับร่างกายเราเราต้องเราต้องทำงานอย่างอื่นแล้ว
มันรู้สึกว่าอยากจะหยุด หยุดแค่แค่แค่แค่นี้แล้วผมช่วยพี่น้องตลก
แล้วแล้วก็มันเพิ่มมาเป็นอาชีพลิเกแล้ว เออเพราะอาชีพลิเกก็เดือดร้อน
เออคือเรื่องของเรื่องผมเข้าไปดูไงผมเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
โอ้โหอาชีพลิเกคุณต้องมาไลฟ์สดแล้วเล่นลิเกกันอยู่ในสถานที่
คือแบบ แล้วแบบเห็นใจอะอืมคือแต่แบบ ถ้าเขาไม่รังเกียจกับเงินสามร้อย
เราที่เราแจกคือผมให้อยู่แล้วเออนั่นแหละ แต่อันดับแรกคือตอนนี้
คืออาชีพตลกอาชีพอิสระ เพราะมีเอออาชีพตลกลิเกอิสระ
คุณผมอยากอาชีพอิสระมาเป็นอาทิตย์แล้ว
วันนี้ผมขอให้กับเพื่อนพี่น้องลูกอาชีพผมบ้าง
คุณไม่ควรมาแบบมาต่อว่ามาดราม่าอะไรอย่างนี้
เนี่ยรอตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วเฮ้ยคุณ
คุณได้ดูไหมว่าผมจากอาชีพตลก
อาชีพลิเกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ

ใจเย็นๆ ดูหัวดูหัวข้อในแต่ละวันหน่อย
ถูก ค่ะแต่ว่าคือเป็นความตั้งใจของพี่บอลจริงๆ ก็คือทำมาเรื่อย

แล้วคืออย่างที่บอกไปมันก็จะมีดราม่าตามมาเยอะมาก
อย่างเช่นบางรูปก็พี่บอลไม่อยากให้ มาเมนก็เมน
ถูกบางบาง รูปทั่วไปบางทีเราอยากจะเป็นรูปปกติให้เราได้อ่าน เออ รูปทั่วไปอ๋อ
พี่บอลวันนี้เออเป็นไงร้ายกาจนักนะพี่บอลเอ้ยเฮฮาพี่บอลนุ่ยนั่น
พอเปิดมาเอ้า โถคือแบบ เลขบัญชีเด็ก คนติดเตียงนมแพมเพิร์ส
มันมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันมันคนลำบากผมเข้าใจนะว่าคนลำบากมันเยอะจริงๆ
แต่ว่าขอร้องบ้างบางทีแบบขอขอพื้นที่ให้ผมได้ ได้กลับสู่กลับสู่เออกลับสู่ชีวิตผมนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอันไหนที่มันเป็นเงินหรือว่าเป็นรูปอะไรคุณมาเลย
คุณอยากจะโพสต์ที่บางทีแบบ เราแบบ เราไม่ได้แจกใต้โพสต์อะเราก็พูดตลอด
เราไม่ได้แจกใต้โพสต์นะครับเราไม่ได้แจกคือก็ยังโพสต์โพสต์โพสต์โพสต์มาซึ่งแบบ ผมก็ไม่อยากให้คุณมาเหนื่อยกับการโพสต์ตรงนี้
คุณรอคุณรอเราห้าทุ่มถึงตีหนึ่งบางคนก็บอกมาพิมพ์บอกอุ้ยทำไมมาดึกรอไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นเวลาที่ผมทำแบบนี้มานานแล้ว
คือถามว่าถ้าผมทำตอนหัวค่ำหรือตอนเย็นเนี่ย มันจะวุ่นวายมากกว่านี้อีก
คนจะเข้ามาดูเยอะมามาเยอะแต่แบบ ผมผมผมอยากจะอยู่เป็นเพื่อนคนนอนดึก
ผมอยากจะให้ให้เขารู้สึกคลายเครียดแค่นั้นเองจุดประสงค์ผม
และอย่างผมก็เหงาด้วย อืมหลักๆของเราที่เราทำเราเหงา

แจ๊ดถามว่าไอ้แจ๊ดยังบอกแจ๊ดบอกพี่เอ้ยผมยังเหงาเลยพี่

ผมอยากจะไปรวมกันเลยนะผมกับแจ๊คคือแบบ
คือแจก็ยังแบบเออระแวงว่าเออบางคนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
คือผมอยากจะไปทำคู่กันเลยทุกวัน
ผมกับแจ๊สอยากไปทำคู่กันทุกวันอะไรเงี้ยเออให้รู้สึกว่า
มันก็ยิ่งคนยิ่งผ่อนคลายไปใหญ่ถ้าเราเห็นเราคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
บางทีนักคอมอยากมานะบางทีนักคอมนักคอมจะมานั่งด้วย
ผมก็สงสารบอกพ่อไม่เป็นไรหรอกมันดึก สุขภาพ
แต่เขาก็ดูผมตลอดนะห้าทุ่มเออแม่จะคอยแบบอ่ามาแล้วลูกมาแล้ว
เขาจะดูเพราะว่าเย็นเนี่ยผมจะไปกินข้าวกับเขา
แล้วค่อยกลับมาไลฟ์พี่โรเบิร์ตก็อยากมา
บางทีมันรู้สึกว่าบางทีต้องมารอถึงตีสี่ถึงจะกลับแล้วก็เกรงใจ
อืม จากจากวันแรกจนถึงวันนี้ ให้คนไปเท่าไหร่แล้วคะประมาณเนี่ย

มันมีบัญชีแล้วก็มีบัญชีอยู่ในนี้ด้วย
สมุดเล็กๆนี่คือมานั่งจดตลอด ใช่

คืออันนี้อันนี้คือจะเป็นลายลายลายลายของผู้ใหญ่
เพราะว่าผมต้องป้องกันผมผมผมรู้สึกว่ามันมันมีหมด
อาจารย์สินแสเป็นหนึ่งมาเท่าไหร่คือ
เงินที่ใครมาจะมาเอ่อไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ
นี่นี่ อันนี้คือช่วยธนาคารด้วยอ่า
คือจะมีมาหมด มีมาหมด
เพราะอะไรเพราะผมกันว่า ผมกันว่า
คือถ้ามีปัญหาเรื่องการโอน
มีปัญหาเรื่องการโอนหรือว่าเรื่องเงิน
เรื่องภาษีคือผมจะได้บอกว่าเฮ้ย

เลยเลยไหมพี่เหน่งเลยนะ

เลยครับ เลยฮะเพราะอย่างอย่างอะวันนี้

เก้าหมื่น

อย่างจ้าโอนมาเมื่อคืนเพิ่มอีกจ้าเมื่อวาน

คือเราจะจดเลยว่าแต่ละวันใครเข้ารายรายรับที่เข้ามาเท่าไหร่
คุณพงพันธ์ไม้ทองคำ สองพันอย่างเงี้ย เนี่ย

คือยอดยกมาเมื่อวานคืออย่างเมื่อวานเก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นห้า
ปั๊บยอดเหลือ ยอดที่แจกไปเมื่อวานสี่หมื่น
ก็จะเหลือ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาท ค่ะ
นั่นแหละครับก็จะยกมายกมารวมกับ วันนี้
วันนี้ก็จะเพิ่มมาอีกหมื่นสองอยู่ตอนนี้
หมื่นสองพัน เดี๋ยว หมื่นสองพัน เพิ่มไปอีก ห้าหมื่น ก็จะเป็น

รายชื่อที่ผมแจกทั้งหมดสลิป

คือแบบคือมันมัน ชอบตรงที่จดลายมือ

คืออย่างน้อยในในที่เราลงมีแล้วในนี้มี
ทุกอย่างมันมันรู้สึกว่ามันป้องกัน

ถามว่ามีคนแบบเจอเดินแจกแบบคนอื่น
ผมเดี๋ยวจะหาว่ายิ่งจะเป็นปัญหาไปใหญ่
ผมอยู่อย่างนี้ดีกว่าผมเนี่ยพื้นที่ของผมแค่ตรงนี้เอง

น่าจะอีกวีคหนึ่งก็หมดละเดือนสิ้นเดือนพอแล้ว พอพอพอพอพอพออาจจะแบบว่า

คุยแล้วแต่ทีนี้มันมันรู้สึกว่ามัน มันคนมันเดือดร้อนมันยังมีมาอีกเยอะ
ผมก็อยากจะทำ
ทำเท่าที่เราทำได้

ผมถามว่าปกติจะต้องปิดหน้า

คือเรื่องของเรื่องคือผมต้องการ
ถ้าพูดพูดง่ายๆผมคือผมผมยอมเปิดศึกด้วยเลย

ผมมันทำให้รู้สึกว่าคือถามว่าทำไมถึงเป็นเด็กคนนี้
แล้วผมก็กลับกลับตอบกลับไปจนเขาเออผมขาดสติผมขอโทษครับ
ก็จะมีมาขอโทษแต่เด็กคนนี้ มันหายไปเลย
พอให้เสร็จพี่น้องตลกคือมันดันซวยที่ว่ามันเข้ามา
ที่ผมแจกเงินอาชีพตลก มันซวยมันซวยที่ตรงนี้
แล้วพี่น้องตลกผมดูอยู่บานเลย เขาก็ไม่ยอม
อืม เขา เขาว่าเมนอะไรที่พี่บอลแบบว่าเอ้ยมันมันไม่ว่ามันไม่ได้จริง อืมนั่น แหละ

จนระหว่างที่ผมไลฟ์เนี่ย พี่แขกเขาชื่อพี่กล้วยแขก
ก็เข้าไปตามข้อมูลเข้าไปหาข้อมูลมาเลย

ส่งรูปมา ผมระหว่างผมไลฟ์ อาแจกเงินครับพี่น้อง
ผมก็ดู อืมโอ้ยเด็กน้อย เดี๋ยวก่อนนะ

ทีนี้มันเนี่ยระหว่างมันคงดูอยู่
แล้วก็ทีนี้พี่น้องผมก็เข้าไปด่ามัน
ทีนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่ม จนจบปั๊บ
ก็ส่งเข้าไป ส่งเข้าไปว่า เองใช่ไหมนู่นนี่นั่น

มันก็ตอบเอ่อผมก็ส่งแคปที่มันด่าไว้ข้อมูลรูปเลิฟ
เสร็จปั๊บคนก็ไปสืบไปเจอแฟนเขา
ไปหาจนเฟสก็เลยทักส่งข้อความไปหาแฟนเขา

คือมันก็เลยแบบ มันก็เลย เข้าค่อยๆค่อยๆเซาะเข้าไป
จนแฟนเขา อ่านี่

อ่า แฟนเขา
นี่คือที่ผมผมโทรไปก่อน

อ่า เสร็จ

ค่ะ ติดต่อมันได้ไหมคือ พี่ไม่อยากให้หนูเดือดร้อนนะ
อ่าคือตอนนี้ติดต่อก็คือคุยปั๊บ

อะไรเงี้ยนี่นี่นี่เริ่มรู้ละ
อ่าพี่ต้องการให้เขาออกมา

ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างได้มาหมดแล้วว่าบ้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

เอาเรื่องคือคือจี้จับเลย

ทีนี้แม่เขาก็ร้องห่มร้องไห้

อย่าเลยนะคะ ขอร้องนะคะนู่นนั่น

ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคนะครับผม

มันอายุยี่สิบเอ็ดเองลูกผมยี่สิบสี่แล้ว
เออแล้วคุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไง

ผมก็ถามว่า ลูกติดยาหรือเปล่าครับ

เพราะเขาอยู่นนทบุรีวัดเขมา

ผมขอขอเห็นหน้าคุยตรงนี้เลย
ขอเห็นหน้าไปเรียกมาเดี๋ยวผมก็เลย จนจนที่เห็นในคลิปนะฮะได้เห็นหน้า
ผมก็คุยทำไมนู่นนี่นั่นเพราะอะไรฮะทำไมทำอย่างนี้ ติดยาเปล่า
ผมถามเลยติดยาใช่ไหมเปล่าครับ อย่าโกหกไม่งั้นผมเอาเรื่องคุณนะ
ผมตรวจจับตรวจเยี่ยวด้วยนะผมแจ้งสองข้อหาเลยนะ
ครับ ยอมรับ อืมเพราะเราดูหน้าเราดู พอรูปคุณหน้าตาดี แต่หน้าคุณเดฟเลย
คุณติดยาผมรู้เลยคือด้วยความเกรียนผมก็เลยอบรมคืออบรมคือแบบ
คือมันเหมือนลูกอะอบรมเลยแบบเฮ้ยอย่าไปทำอย่างนี้กับใครขอร้องเลย
เออสงสารพ่อแม่เองเถอะ จนคุยคุยคุยคุยคุยเพราะอะไรนู่นนั่น
ผมเห็นมาลัยในมือ ผมเห็นพวงมาลัย ผมถามว่าพวงมาลัยไปทำอะไร
เอาไปไหน ผมจะไปกราบขอโทษพี่ครับ ผมบอกเก็บพวงมาลัยแล้วไปกราบ
เท้าขอโทษพ่อแม่เอง พี่แม่เลี้ยงเองมา พี่ต้องการจะมาเอาเรื่องเอง
แต่พ่อแม่เองขอชีวิตเองไว้ เองไปกราบพ่อแม่เองเขา
เขาต้องมาเสียน้ำตากันเองอะเออ ไปกราบพ่อแม่เองนะ แล้วถ่ายคลิปมาให้พี่ดูด้วย
พี่ถึงจะให้อภัย มันก็บอกครับ แต่คือคือผมรู้ว่า
อาจจะไม่สลดและไม่สำนึกหรอก เพราะด้วยความที่ยังมีฤทธิ์ยา
ยังมีฤทธิ์ยาอยู่ผมบอกเลยแล้วว่าคงเลิกไม่ได้
เพราะตอนนี้ผมก็ยังคุยกับ แม่ของเขาอยู่แม่เลี้ยงที่เขาเลี้ยงเขาอยู่
เขาก็ยังเครียดกับลูกเขาอยู่ อืม ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปในใน Facebook ก็คือ
ให้อภัยเนาะตอนนี้ ให้อภัยนี่คือตัวอย่างนะ คืออาจจะบอกว่าผมให้อภัย
นี่คือตัวอย่าง แต่ถ้ามาอีกคนอื่นนะผมผมผมคงคงคงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ละ
มค่ะแต่ว่า เรื่องเรื่องยาเสพติดเรานำเสนอได้เหรอพี่บอล
เรื่องยาเสพติดผมนำเสนอได้ผมไม่อาย อ๋ออ๋อค่ะ
ผมไม่อายเพราะว่าตัวผมเคยติดมาก่อน
ผมเคยเป็นแบบนี้ ผมเคยมีอารมณ์แบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่า
ผมอยากจะเอาตัวเองไปสอนสอนเด็กอะ อยากสอนเขา ใจเราอยากสอนเขา อืม
เออ คือบอกว่าถ้าเป็นญาติพี่น้องผมหรือเป็นอะไรผมผมผมล็อกเลย